อเมริกาเสิร์ฟมุมตรงไปเลยนะครับ

แล้วดึงไปแดนหลังโอ้โหฉลาดมากครับโสระยา ต้อง ชมเลยครับครับ
คือมองว่าทาง คู่ต่อสู้ดันขึ้นมาเนี่ยลิเบโร่นะฮะ
ก็เลยดีดบอลข้ามหัวลิเบโร่ไปตรงตำแหน่งห้า ครับ